ส่วนวันนี้ไปดูที่จังหวัดพยาวกันก่อน
โอ้โหเขาบอกว่าฮือฮาจริงเกิดเหตุการณ์สุดอัศจรรย์ในช่วงระหว่างทำพิธีเบิกเนธท้าเวสสุวรรณ

สาธุกันก่อนเลยนะ ไปกันที่วัดศรีบุญชุมที่ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา
เมื่อวันก่อนครับบรรยากาศภายในวัดคึกคักเป็นพิเศษฮะ
เนื่องจากมีชาวบ้านและสาธุชนมากันเยอะมาร่วมงานในพิธีเบิกเนธท้าเวสสุวรรณ
ภายในพิธีนะครับทางวัดเนี่ยเขามีการเชิญพรามหลวงชื่อดังของไทยนะมาร่วมทำพิธีเบิกเนธในครั้งนี้ด้วย
ซึ่งในงานก็มีการตั้งโต๊ะหมู่บูชามากมายอาหารคาวหวานแน่นอนต้องมาผลไม้ต้องมีหมากภูต้องครบ
และสิ่งของมงคลร่วมเก้าชนิดเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อโบราณนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ส่วนคนที่มาร่วมภายในงานหลายคนแสดงอาการประหลาด ยังไง
แล้วบางคนไม่ได้นั่งสั่นอย่างเดียว ชูไม้ชูมือขึ้นมาเป็นท่าเป็นทางโอ้ดูดูดูดู ยังไงอะ
เห็นแล้วตกอกตกใจใจคอไม่ค่อยดีนี่ยกไม้ยกมือขึ้นมาแบบนี้ส่วนคนข้างทำไง